มูฟออนต่อที่เรื่องนี้ดีกว่าไปดูฮิปพอปข้างรักกันดีกว่า
ผมโคตรวิบวับวิบวับ
อยากจะเข้ามาจ้า
เยอะจนผมปวดขมับ ไม่จบ

ฉันจะร้องเพลงนี้เพราะมันเข้ากับเพลงดิฉัน

ข่าวคุณ เออจะบอกเลยว่าป๊อกพัศรกรคลั่งรักเมียมาก

ให้ภรรยาคนสวยให้มากกี้เป็นของขวัญไปเลย
เออนะคะเชื่อว่าอันนี้บอกเลยว่าเป็นความฝันของสาวดิฉันอิจฉา
อิจฉาจริงนะจ๊ะอยากจะได้มาสวมที่นิ้วบ้าง
คุณป๊อกพัศรกรที่จัดงานเปิดตัวค่ายเพลงกลางห้างดังแบบปังไปเลย
สะดุดตาที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

ชอบลูกคอมากเลยโต มันโต

มันใหญ่กว่าข้อนิ้วเอาอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริง
คือปกติคนเราจะมีแหวนแบบว่าใส่ไปงาน

แต่ไม่ต้องดราม่านะเขาคงไม่ใส่ล้างจานหรอกมั
อันนี้ อันนี้เขาใส่ออกงาน

มันวิบวับวิบวับเหมือนที่เพลงที่ฉันร้องไปเมื่อกี้
เออนะคะอดแซวเลยไม่ได้จริง

แหวนวงนี้นี่แหละค่ะที่คุณสามีทำเซอร์ไพรส์
มอบให้เป็นของขวัญวันครบรอบแปดปีไปเลย
ซึ่งเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายค่ะ

เมื่อรู้ว่าหนุ่มป๊อกเนี่ยนะซื้อแหวนเพชรให้
และนอกจากดีใจที่สามี

แล้วก็ยังภูมิใจกับความตั้งใจของสามีด้วย
เพราะว่าแหวนวงนี้คุณสามี
คุณป๊อกพัศรกรค่ะตั้งใจทำงานเก็บเงิน

กว่าจะได้แหวนวงนี้มาเขาเก็บเงินซื้อเด้อ

รับเลย

สิเดี๋ยวเขาก็หมั่นไส้เราอะ

เขาให้มาแล้วก็มีแหวนที่แบบ
เอาไว้ใส่แบบง่ายอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบให้แหวนแต่งงาน

ที่เป็นแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเอง
ก็ใช้เวลาเก็บเงินอยู่แปดปี
ใช้เวลาเก็บเงินอยู่แปดปี
ไม่คิดเลยเพราะว่ามันแบ่งกันใช้ไม่ได้

แล้วก็เลยคิดว่าไม่น่าจะอะไรอย่างนี้
อร์ไพรส์แบบฮะซื้อให้เหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าของปลอม เดี๋ยวนะพวกคุณสองคนพยายามทำอะไรกันอยู่ฮะ เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับเออเป็นยังไงบ้างแต่เราไม่ใหญ่เท่าเขา ตาเลย

กี้นี่คือถ้าใส่นี่ก็เต็มข้อเลยนะ

งานลาดเขาไม่เคยพร่องก็ให้เขาเถอะ
ฉันก็จะใส่ใหญ่แบบมากกี้ก็ได้นะ

ที่ ล้างจานทุกวันเลย